มาดูเรื่องราวที่ถูกโพสต์อยู่ในโลกโซเชียล
โพสต์ไว้นะฮะเมื่อวันที่สิบกันยายนนี้เองสองทุ่มกว่า
มีผู้ชายคนหนึ่งโพสต์เรื่องราวที่ภรรยาเขา
คลอดลูกที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
แล้วปรากฏว่าพอลูกออกมานะครับ
ลูกอยู่ได้แค่๒๐วันเองก็เสียชีวิต

ถ้าทำคลอดเร็วกว่านี้หนูคงไม่ได้จากพ่อแม่ไป
การรอคอยที่ได้กอดหนูจะได้อุ้มหนู
พ่อแม่รอคอยหนูมาตั้งเก้าเดือน
แล้วเจ้าหน้าที่เขาบอกว่านี่ยังโชคดีนะ
ที่แม่ได้เห็นหน้าลูกแม่คนอื่นไม่ได้เห็นหน้าลูกนะ
แต่เธอบอกว่าเธอไม่ได้อยากเห็นแค่หน้า
อยากได้ร่างที่มีวิญญาณมีลมหายใจของลูกน้อยมาอยู่ด้วย

อย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นการโพสต์เรื่องราว
ชื่อว่าพี่ป๊อตระเบอ
โพสต์ไว้แบบนี้ในวันที่สิบกันยายน
เวลา๒ทุ่ม๓๒นาที
ไว้เลยนะครับผมขออนุญาตถอดข้อความ
บอกว่าถ้าทำคลอดเร็วกว่านี้หนูคงไม่ได้จากพ่อกับแม่ไป
รอคอยที่จะได้กอดจะได้อุ้มรู้ไหม
มันนานแค่ไหนต้องรอถึงเก้าเดือนแล้ว
แล้วไหนคุณบอกว่าอยู่กับพยาบาลกับโรงพยาบาล

คือลูกผมตายแฟนผมเจ็บท้องตั้งแต่ตีหนึ่งวันที่ สิบเก้า สิงหาคม

สิงหาคมแฟนเจ็บท้องตั้งแต่ตอนตีหนึ่ง
น้องคลอดวันที่ สิบเก้า สิงหาคมเวลาบ่ายหนึ่ง
เราขอส่งตัวไปคลอดที่โรงพยาบาลศูนย์เพื่อผ่าน้องออก
แต่คุณไม่ส่งรู้ว่าแม่ไม่ไหวที่จะคลอดเอง
แต่ทำไมไม่ส่งต่อนะครับ
ก่อนที่จะคลอดแฟนผมก็ได้ใส่เครื่องช่วยหายใจ
คุณน่าจะรู้แล้วล่ะว่าเขาไม่ไหวที่จะคลอดเอง
แต่คุณก็ตัดสินใจไม่ส่งต่อ

แถมยังด่าแฟนผมอีกว่าหมาแมวมันยังคลอดเองได้
ทำไมเรื่องแค่นี้เธอจะคลอดเองไม่ได้ล่ะ
คนโพสต์บอกว่าคนนะครับไม่ใช่หมาไม่ใช่แมว
ถ้างั้นคุณก็ไปคลอดเองสิครับคุณพยาบาล
และแล้วเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบเจ็ด นาที
น้องก็คลอดออกมาใช้เวลาเบ่งเนี่ย
โอ้โหตั้ง๑ชั่วโมงห้าสิบเจ็ดนาที
แล้วลูกผมขาดอากาศหายใจ

น้องอาการ ห้าสิบห้าสิบ นะคะ
แล้วถึงรีบส่งตัวน้องไปที่โรงพยาบาลศูนย์
และน้องอยู่ได้๒๐วันน้องก็จากเราไป
ไหนล่ะความรับผิดชอบของโรงพยาบาลของคุณ

ครั้งหน้าไม่ว่าคนที่จะมาคลอดเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่

เพราะเด็กก็เป็นคนที่มีชีวิตจิตใจ
มีความรู้สึกไม่ต่างกับผู้ใหญ่หรอกครับ
คือเป็นพ่อค่อนข้างจะวัยรุ่นนะ

เพราะแฟนเขาซึ่งมาคลอดเนี่ย

แล้วทำไมถึงไม่ส่งต่อตัวผู้ป่วยนะครับ

เดินทางไปพูดคุยกับแม่ผู้สูญเสียลูก
ที่อำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนคร

พยาบาลก็ให้นอนรอที่ห้องโดยไม่ได้ทำอะไรให้เลย

พยาบาลก็พยายามพูดเพื่อให้เธอเบ่งออกมาเอง
แต่ในขณะนั้นเธอบอกว่าเธอไม่มีแรงเลยที่จะเบ่งออกมา
อกจากตัวเธอแล้วนะครับ
อกจากนี้ตัวเธอก็ใส่ท่อช่วยหายใจอยู่
พยาบาลบอกว่าให้เบงให้เบงให้เบง

แทบจะหมดแรงแทบจะขาดใจแล้ว
และตัวเธอก็พยายามไหว้อ้อนวอนขอให้พยาบาลเนี่ย
ส่งตัวเธอไปผ่าคลอดที่โรงพยาบาลศูนย์สกลนคร
แต่หมอพยาบาลก็ไม่ยินยอม

หมาแมวมันยังคลอดลูกเองได้

คุณคืออารมณ์คนเป็นแม่แล้วตอนนั้นก็เจ็บท้องคลอดอยู่อะค่ะ
เบ่งก็จะไม่มีจริงต้องการกำลังใจ
ทางพยาบาลเองทางทีมผู้ทำคลอดเอง
ต้องมีหลักจิตวิทยาในการพูดให้แม่ผ่อนคลายแล้วก็มีลมเบ่ง
แต่เธอเจอเหตุการณ์แบบนี้เอาฟังเสียงเธอเล่าให้ฟังครับ

จนถึงบ่ายหนึ่งของวันที่สิบเก้า
หนูก็มดลูกปากมดลูกก็เปิดเต็มที่แล้ว
เขาก็เอาหนูเข้าไปคลอด
ทั้งที่หนูก็ใส่ออกซิเจนด้วย
เขาก็น่าจะรู้แล้วว่าเราแบบไม่ไหวแล้ว
น่าจะส่งเราไปผ่าได้ไหม
คือหนูทั้งไหว้ถ้าหนูกราบได้หนูกราบค่ะ
หนูไหว้หนูว่าคุณพยาบาลคะส่งหนูไปผ่าเถอะ
หนูไม่ไหวแล้วจริงอย่างนี้

คนอื่นเขายังไหวเลยเขายังคลอดเองได้เลย

เบ่งไปเรื่อยๆ แล้วก็มีพยาบาลไม่รู้เป็นหมอหรือเปล่าหรือพยาบาลนะ
เป็นผู้หญิงใส่แว่น เขาก็พูดว่าอ้าวทำไมเรื่องทำไมหมาแมวมันยังคลอดเองได้แล้วทำไมเรื่องแค่นี้เธอจะคลอดเองไม่ได้หนูก็คิดในใจค่ะหนูไม่ใช่หมาใช่แมวนะแต่หนูก็ไม่กล้าพูดออกมาใช่ไหมล่ะเราก็เหมือนลูกไก่ในกำมือเขาแหละ นะครับนี่คือการเปิดใจของผู้เป็นแม่นะครับ ค่ะ

มีอาการตัวเขียวทั้งตัวเลยแล้วก็ไม่หายใจ
รวมทั้งยังไม่มีเสียงร้องเหมือนเด็กทั่วไป
พอคลอดออกมาพยาบาลต้องตบตูนให้ร้องอย่างนี้นะฮะ
แต่ลูกของเธอไม่มีเสียงร้องใดเลยนะครับ
ทำให้เธอเชื่อว่าลูกของเธอนั้นเสียชีวิตตั้งแต่อยู่ในท้องแล้วนะฮะ
บ่ายโมงห้าสิบเจ็ดหนูคลอดน้องออกมาได้
แต่ไม่ได้ยินเสียงน้องร้องอะไรเลย
พอออกมาเขาตัวเขียวหมดแล้วค่ะ
แล้วเขาเอาไปปั๊มหัวใจ
แล้วพอเขาทำอะไรกับหนูเสร็จเขาก็เอาหนูออกมาจากห้องคลอด
แล้วเขาก็ไม่ได้มาพูดอะไรกับเรานะ
เขาก็บอกว่าเธอยังโชคดีนะที่ได้เห็นหน้าลูก
ถ้าโชคดีแบบนี้หนูไม่ต้องการหรอกพี่
หนูก็อยากได้ชีวิตลูกหนูคืนมามากกว่า
อกจากนี้นะครับเธอก็ยังเล่าให้ฟัง
บอกว่าหลังจากคลอดแล้วทางโรงพยาบาลได้ส่งเธอและลูกไปรักษาต่อ

โดยก็ไม่มีหมอพยาบาลคนไหนมาอธิบาย
เธอเข้าใจนะครับบอกถึงความผิด

วันที่๑๑กันยายนเธอก็โพสต์อุปกรณ์ข้าวของที่เธอเตรียมไว้ให้ลูกนะครับ

วันที่๑๑กันยายนเธอก็โพสต์อุปกรณ์ข้าวของที่เธอเตรียมไว้ให้ลูกนะครับ

วันที่๑๑กันยายนเธอก็โพสต์อุปกรณ์ข้าวของที่เธอเตรียมไว้ให้ลูกนะครับ

หนูจะอยู่ในใจเสมอนะครับแล้วก็มีการ
คุณผู้ชมครับเรื่องนี้นะครับเราก็ไปสอบถามทีมแพทย์ของโรงพยาบาลวานอนนิวาด
คุณผู้ชมครับเรื่องนี้นะครับเราก็ไปสอบถามทีมแพทย์ของโรงพยาบาลวานอนนิวาด

ของตัวเองนะครับ คุณผู้ชมครับ
เรื่องนี้นะครับเราก็ไปสอบถามทีม

วานอนนิวาสโรงพยาบาลแห่ง

โรงพยาบาลวานอนนิวาดเราก็ไปสอบถามทีมแพทย์ของโรงพยาบาลวานอนนิวาด
ขณะเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ทุกคนได้ให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่
เด็กมีสายสดือพันรอบคอตั้งแต่อยู่ในท้องจนกระทั่งคลอด
ตัวเขียวไปทั้งตัวพร้อมกับขาดอากาศหายใจไปนานห้านาที
ซึ่งหมอใช้ความพยายามในการใช้ยากระตุ้นหัวใจจนกลับมาหายใจเป็นปกติ
ก่อนที่จะส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลศูนย์สกลนคร
โดยภายหลังเกิดเหตุได้พูดคุยกับแม่ของเด็กและครอบครัวแล้ว
ซึ่งทางโรงพยาบาลจะพิจารณาชดเชยเงินเยียวยาให้กับครอบครัวอีกครั้ง
พร้อมกันนี้ยังยอมรับว่าบุคลากรอาจจะใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสม
แต่มีเจตนาที่ดีในการให้คนไข้สามารถคลอดลูกเองได้

ซึ่งเป็นคุณแม่ของลูกที่เสียชีวิตไป
แล้วก็คุณพ่อก็โพสต์ต่อมีคนเอาไปแชร์เยอะเลย
บอกโอ้โหทำไมหมอถึงพูดแบบนี้ถึงชี้แจงแบบนี้

ส่วนเรื่องของการไม่ส่งต่อไปโรงพยาบาลอีกโรงพยาบาลนั้นนะครับ
หมอของวานอนนิวาสเขาก็บอกว่าเนื่องจากคนไข้เนี่ย
มีความพร้อมที่จะคลอดเองได้
แล้วก็เกรงอันตรายระหว่างการเดินทางด้วย
ในโพสต์ของคนของเมย์ล่าสุดเขาก็บอก
สายสดือพันคอแล้วทำไมไม่รีบผ่าออก
พอเรื่องมันเป็นแบบนี้แล้วค่อยมาบอกว่าสายสดือพันคอของน้อง
แล้วก็เป็นรูปเหมือนตัวอะไรนะ
โมจิตัวอะไรนะแสดงความเสียใจเป็นไอคอนเนี่ยนะฮะแล้วบอกทำไม
เรื่องนี้ต้องเกิดขึ้นกับเพื่อนผม

ใช่ค่ะคือเวลาที่ทำคลอดก็แน่นอนคือเราก็รู้กันแหละว่า
จริงก็จะต้องตรวจทั้งดูสุขภาพของลูก
แล้วก็สุขภาพของแม่ไปพร้อมกันด้วยนะคะ
ช่วงนี้เกิดเหตุการณ์เกี่ยวกับโรงพยาบาลบ่อยนะ
หลายพื้นที่เลยแล้วก็เลยมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะคะ